อย่างที่เตือนกันไว้นะครับหน้าหนาวบางทีเราจุดไฟก่อเพื่อจะผิงเนี่ยเนาะ
ก็ต้องดูแลฟืนไฟด้วยนะครับหลายท่านเอาตะเกียงเข้าไปจุดในเต็นท์เนี่ยเตือนกันมาบ่อยแล้ว
เวลาไปเที่ยวป่าก็จะหนาวแล้วก็จะมีการรวมตัวกันเล่นกีต้า
แล้วก็จุดไฟจุด กองไฟ ครับแล้วก็หลับ

ดังนั้นทางด้านของตำรวจภูทรวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ร่วมกับหน่วยงานราชการทำการติวเข้มในโครงการอบรมเยาวชนสัมพันธ์นะครับ
ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรมให้นักเรียนมัธยมปีที่สามเนี่ยนะครับ
จำนวนหลายสิบโรงเรียนในอำเภอเข้าร่วมกิจกรรมนี้
เพื่อเป็นการดูแลสังคมแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วยนะครับ
นี่คุณเคยเห็นการสาธิตแบบเมื่อสักครู่ไหม?

ผมเคยไปดูนะโอ้โหไฟที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้แรงนะ
ไม่ใช่จับกันง่ายคนที่ไปจับเยาวชนเมื่อกี้ต้องกล้ามาก
แต่สงสัยว่ากรณีที่ออกมาจากเตาแก๊ส
หมายถึงว่าเวลาเราเอาแก๊สไปเที่ยว

ว่าสมมุติว่าเป็นเปลวไฟ
ใช่ฮะส่วนเด็กก็สนุกสนานกันแบบนี้นะครับ
เพราะว่าทางด้านหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสารภัยเทศบาลวังโป่ง

หัวหน้านัทวัฒน์นาคศุกร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันภัย
นำอุปกรณ์ดับเพลิงไปสาธิตให้เยาวชนที่กำลังศึกษา
อยู่ในชั้นมสามของอำเภอวังโป่ง
ทั้ง สิบ โรงเรียนรวมกว่า สองร้อยสี่สิบหก คน
ได้ชมตามโครงการอบรมเยาวชนสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดพิชิตคุณธรรม
แล้วก็เมื่อกี้ได้ใส่ชุดนักผจญเพลิงด้วย

โดยการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับแน่นอนแล้วฮะ
เด็กที่กำลังกุมอยู่เนี่ยกุมหัวอยู่บอก
อ่าเดี๋ยวผมได้รับความรู้แน่นอนในการที่จะดับเพลิงนะครับ
รู้จักลักษณะธรรมชาติของเพลิง
ที่เวลาโหมลุกไหม้จากนั้นทำยังไงล่ะ
วิธีการที่เราจะเข้าไปดับใช้อุปกรณ์อะไรดับ
ถ้าไม่มีเครื่องเมื่อกี้เครื่องพ่นจะใช้วิธีไหน
แล้วเราสามารถวิ่งเข้าไปใกล้เปลวเพลิงได้เลย
หรือว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่อยู่ข้างเคียง

ส่วนนี้นี่ทำอะไรนะนี่นวดหรือปั๊มหัวใจ
หรือทำอะไรนะฮะแต่ว่าเด็กก็มีกิจกรรม
สันทนาการสนุกสนานแบบนี้ด้วยนะครับ
เราไปฟังเสียงน้องเขาหน่อยฮะ
อยากให้มีโครงการดีแบบนี้ในรุ่นต่อไปค่ะ
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ได้มาลองเข้าค่ายดีๆแบบนี้ค่ะ
หนูจะนำสิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ
ไปบอกต่อให้รุ่นน้องและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองค่ะ
อืมดีนะครับนะฮะไปบอกต่อกันแบบนี้นะครับ
ทางด้านของพันธ์ตำรวจโทกฤษณพงศ์แพทย์สิทธิ์
รองภูมิกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูทรวังโป่ง

กิจกรรมต่างที่จัดขึ้นในครั้งนี้ก็หวังว่าจะ
ช่วยแก้ปัญหาวัยรุ่นคึกขนองโดยเฉพาะปัญหาซ้ำซากในพื้นที่
คือการทะเลาะวิวาสยกพวกทำร้ายร่างกายกัน
ซึ่งโครงการนี้เคยจัดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้ง
ได้ผลเป็นอย่างดีคราวนี้ก็เลยจัดกันต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็นี่ก็เขาเรียกว่า
นอกจากเรื่องของเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วนะฮะไม่ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ไม่เกี่ยวพันกับยาเสพติดแล้วยังไปช่วยดูแลอย่างที่บอกไปในช่วงหน้าหนาวเนาะใครจุด ฟืน จุดไฟ ใช่ ค่ะ
ทิ้งไว้ก็ไปช่วยดูแลได้ บอกต่อครอบครัวบอกต่อเพื่อนกันได้ อันนี้สำคัญที่สุดคือการบอกต่อนะคะตัวเองมีความรู้อะไรอบรมอะไรมานะคะ
บอกต่อค่ะเพื่อเป็นการช่วยป้องกันนะคะ